เขามีการแชร์ทั้งภาพทั้งคลิปกันอยู่ในโลกโซเชียล
บอกว่าหนึ่งภาพล้านความหมายหนึ่งคลิปก็ล้านความหมายเช่นเดียวกัน
แล้วก็อุ้มหนูน้อยวัยหนึ่งเดือนพยาบาลคอยธนุถนอมพัดวี
คุณผู้ชมดูคลิปกันก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมได้ฟังบทสนทนาแล้วนะครับ
เขาสนทนาอะไรกันแล้วก็ใครที่กำลังอุ้มเด็กน้อย

ให้แบบนี้นะครับเนี่ยในคลิปที่ถ่ายสองคลิปเนี่ยนะฮะ
เขาก็อธิบายถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แล้วก็ที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียล
เขาก็มีการเขียนข้อความอธิบายไว้แบบนี้นะครับ
บอกว่าพยาบาลท่านหนึ่งณโรงพยาบาลสนามนิมิบุตร
กำลังอุ้มทารกวัยหนึ่งเดือน
นี่คือพยาบาลนะใส่ชุดเนี่ยนะฮะ
แล้วก็อุ้มทารกน้อยไว้ในอ้อมกอด

แม่ชาวต่างชาติติดเชื้อโควิดสิบเก้า

ระหว่างนั้นนะฮะแม่ก็ต้องถูกรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลถูกไหม

แต่ทีนี้ครับญาติหลงทาง
เพราะญาติก็เป็นแรงงานชาวต่างด้าวเหมือนกัน
สื่อสารไม่ค่อยรู้เรื่องกับรถตุ๊ก

อธิบายเส้นทางไม่ถูกว่าจะมาที่ไหนอย่างไรนะครับ
ทีนี้ครับพยาบาลท่านนี้ก็รอนานกว่า สามสิบ นาที
เจ้าหน้าที่ทีมอาสาต้องโทรบอกกับทางญาติ
อธิบายกับทางญาตินะครับว่าอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนั้น
แต่สุดท้ายคงคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องมาก

ทำยังไงพอคุยกันไม่รู้เรื่องทางทีมงานอาสาเนี่ยนะคะก็
รวมถึงเจ้าหน้าที่อาสาแล้วก็รถตู้อาสาเนี่ย
ก็เลยตัดสินใจไปส่งเด็กน้อยที่บ้านของญาติเอง
ใช่นะครับก็มีทั้งภาพมีทั้งคลิปนะครับ

หาร่มเงาให้น้องเพราะอากาศร้อนมาก
แท็กโรงพยาบาลสนามนิมิบุตรแฮชแท็กนะครับ Healthcare Heroes
หนูน้อยเป็นผู้หญิงผู้ชายในคลิปมีเจ้าหน้าที่ถามนะ
พยาบาลก็ตอบว่าผู้หญิงค่ะนี่เพิ่งจะหนึ่งเดือนเองนะครับ
ท้ายที่สุดก็ถูกส่งกลับไปอยู่ในอ้อมอกของญาติแล้ว
ส่วนผู้เป็นแม่ของเด็กคนนี้ทางโรงพยาบาลสนาม

นี่คือพยาบาลหรือว่าเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ทุกคน

มาจากโรงพยาบาลวังทองที่พิศนุโลกนะคะ
ชื่นชมเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะทำงานด้วยความเต็มที่เลยนะคะ